เพื่อนรักเลยนะอยู่ด้วยกันกินด้วยกันนอนด้วยกันเมาด้วยกันทำงานด้วยกัน
ทำทุกอย่างด้วยกันล่าสุดทะเลาะกันคว้าอิโต้ฟันกันเลยนะคะ
เพราะดีนะไม่ถึงชีวิตแต่คุณผู้ชมไปดูหน่อยว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรอะ
เป็นเพื่อนสนิทกันขนาดนี้อะ นี่ตำรวจลงพื้นที่ไปนะคะ
เป็นที่ทำการชุดรักษาความปลอดภัยชุมชนนะคะในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
คือลักษณะเป็นป้อมร้างค่ะ ไปเจอนายไทเซินแซ่หลีชาวเชียงราย
อาชีพขายพวงมาลัยตามสี่แยกไฟแดงครับสภาพนี่คือเลือดอาบเลยนะ
เพราะว่ามีร่องรอยถูกอีโต้ถูกปังตอเนี่ยฟันเข้าที่ศีรษะไทยทอยเป็นแผลชะกันนะคะ
แต่ยังอยู่ในสภาพอาการมืนเมานะ นั่นน่ะเห็นไหมที่นั่งอยู่กับคู่กันอะ
ส่วนอีกคนนึงก็คือนายสายชนมาซุ่มชาวพยาวเพื่อนสนิทที่เป็นคนฟันนั่นแหละค่ะ
ก็ยังนั่งอยู่ข้างกันนะฟันเสร็จก็ยังนั่งด้วยกันอยู่สภาพคือโอ้โหคุณผู้ชม
เขาเพิ่งหุงข้าวกันเสร็จกำลังจะกินข้าวกันยกหม้อลงมาตั้งที่พื้นเนี่ย
ควันยังแบบโอ้โห ข้าวหุงสุกใหม่ใหม่เลยเขาบอกยังไม่ทันจะได้ตักข้าว
ดันทะเลาะกันก่อนกลายเป็นคว้ามีดฟันกันแทนนะคะ
ถามนายสายชนคนที่เป็นคนฟันบอกเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะ
ว่าเพื่อนสนิทกันไม่ใช่เหรอสายชนบอกแบบนี้ผมสนิทกับเขาจริงจริง
เป็นคู่หูกันเลยนะหลับนอนอยู่ป้อมร้างนี้ด้วยกันสองคน
ตอนเกิดเหตุหุงข้าวอยู่กำลังจะกินข้าวด้วยกันนี่แหละ
แต่ไทเซินอะไทเซิลอะมันเมาอะเมาเสร็จแล้วมาด่าแม่ผมอะ
ผมทนไม่ได้ผมโมโหอะพอดีปังตอมันอยู่ใกล้มือผมก็คว้าแล้วฟันเลย
พี่เอาเอาผมไปเลย ไม่ใช่ไม่ว่ากัน เป็นเพื่อนกันใช่ไหม
ทะเลาะเรื่องอะไรกันพี่นิดหน่อย โอ้นี่นิดหน่อยเนี่ย
เอาปังตอฟันไทยทอยเลือดอาบเลยนะคะ อุ้ย
นายไทเซินบอกว่า ไม่ยอมแล้วครั้งนี้จะไม่ให้อภัยแล้ว
ไม่ให้อยู่ที่นี่ด้วยแล้วตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลย
ทะเลาะกันบ่อยก็จริงแต่ครั้งนี้มันมาฟันผมผมไม่โอเค
เอาเป็นว่าเบื้องต้นตำรวจคุมตัวนายสายชนไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้ว
แล้วก็ต้องดำเนินคดีนะคะข้อหาทำร้ายร่างกายเนี่ยค่ะอ่า